ต้องฟังหูแล้วไว้ใจใครได้ไหมคะ

คบกันมาตั้งนานตั้งนานนะคะ

มันเรื่องบานปลายแล้วล่ะค่ะสำหรับ

แต่ว่ากลายเป็นคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมากมายคุณผู้ชม

ปิ๊งรักคุณน้ำหวานซาซ่า

ปีที่ว่านี่คือน้ำหวานซาซ่าคบกับ

ซึ่งล่าสุดค่ะมีแหล่งข่าวเป็นเพื่อนสนิทของสาวหล่อแฟนเก่าน้ำหวานนะคะ

เป็นสาวเฮลค่ะนี่เอามาจากนี้นะคะ

เฮลสลูบอยนะคะเราก็ไม่บอกว่าแปลว่าอะไรนะคะ

อันนี้อันนี้อ้างอิงตามเขา ควายเพราะว่ามีเขานะคะ โดยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนา คุณผู้ชม
แฝงว่าร้ายใดแต่เป็นข้อมูลว่าสาวเฮลเนี่ยอย่างที่เชอรี่บอกเคยคบกับแฟน
เพื่อนของเธอสิบห้าปี เคยเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่กลับมาคืนดีนะคะเพื่อนของเธอดูแลดี
มากดูแลเฮลดีมากทุกอย่างเสกให้หมด

อันนี้ที่ดิฉันฟังมานะคุณผู้ชมดิฉันก็พอทราบเรื่องทราบราว
เขาบอกว่าดูแลไม่ได้แค่ดูแลแค่ตัว
คุณเฮลคนเดียวนะดูแลทั้งครอบครัวเลย
โอ้โห ทุกอย่างเหมือนจะดีค่ะ
ก่อนเลิกสองสามเดือนเพื่อนมาบ่นให้ฟังว่า

กระทั่งไลน์มาบอกในกรุ๊ปว่าเธอเลิกกับเฮลแล้ว
เพราะว่าเฮลเป็นชู้กับควายมาปีกว่า

ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าเฮียวกับควายนี่คือใครกันค่ะ
และข้อมูลที่ได้มาจากเพื่อนสนิทของอดีตหวานใจของคนที่ตกเป็นข่าวเนี่ย

ต้องฟังหูไว้หูค่ะแต่ที่แน่
คุณกวางบอกว่าตอนนี้คือยังไม่พร้อมออกมาพูดอะไรนะคะ
แต่ว่าโดยรวมทุกอย่างโอเคนะครับ
ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะคะว่ามันจะเป็นยังไง

บอกว่าจริงคู่นี้นะคะคือ
คือคู่ของฝ่ายหญิงเนี่ยกับธอมแฟนเก่าเนี่ยนะคะ

แล้วก็มีช่วงจังหวะหนึ่งที่ฝ่ายหญิงเดินทางไปต่างประเทศ
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกกับทางฝ่ายธอม
บอกว่าเขาไปท่องเที่ยวกับผู้จัดการส่วนตัว
แต่ท้ายที่สุดแล้วพอเช็คไปเช็คมา
ทางฝ่ายผู้ชายก็ไปประเทศเดียวกันด้วยเหมือนกัน
อันนี้พอไปเช็คย้อนนอเวย์หรือเปล่า?

แล้วที่มีจุดสะเทือนใจอีกอย่างหนึ่งคือ
ที่เหตุว่าจำเป็นต้องมาเปิดตัวแบบนี้
เพราะว่าสื่อไปสัมภาษณ์ฝ่ายชาย
แล้วฝ่ายชายก็ออกตัวมาแล้วว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่กับฝ่ายหญิง

ก่อนหน้านี้มีการกลับไปง้องอนขอคืนดีกับฝ่ายธอมมาแล้ว
แต่พอเจอแบบนี้ฝ่ายธอมเองให้อภัยไม่ไหว

ก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องยอมรับไปโดยปริยายว่าตอนนี้คบกันแล้ว
และมีอีกหนึ่งจุดสำคัญเขาบอกว่า

ฝ่ายหญิงอันนี้เขาอ้างว่าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม

บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยขอเอาไว้อย่างหนึ่ง

แต่รถที่เขาขับทุกวันนี้เขาไม่คืน
ว้ายมันเมาแซ่บ

ใช้วิจารณญาณแล้วกันเนาะอืม
นี่เป็นข้อมูลตามที่แหล่งข่าวได้คอมเมนต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นความจริง